พาคุณผู้ชมไปดูที่ต่างจังหวัดกันหน่อยดีไหมคะ
หลายคนส่งข้อความมาเหมือนกันนะว่าก็ไปเฝ้ารอค่ะ
ที่ตลาดทรัพย์สินตัวเมืองสุพรรณบุรี
ประชาชนเขาก็เดินทางทยอยมา
ซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับหนึ่งร้อยวัน
แห่งความอาลัยในหลวงภูมิพลอย่างต่อเนื่องนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกับคุณระพีพันธ์เรือนศรี
รายงานมาจากที่พื้นที่สุพรรณบุรีค่ะเชิญค่ะ

เพราะว่าตั้งแต่เปิดร้านในเวลาห้านาฬิกาจนถึงขณะนี้นะคะ
เรียกได้ว่าประชาชนบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
ในตลาดทรัพย์สินเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
ก็ทยอยเดินทางมาซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
น้อมอาลัยในหลวงภูมิพลกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
และที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบรรยากาศสดเลยนะคะ
เนี่ยค่ะประชาชนก็กำลังดูว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษเนี่ย
มันพิเศษยังไงนะคะเพราะว่าทั้งสามสิบสองหน้าที่แนบมากับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับ
วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็จะมีบรรดาภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับประชาชนที่เดินทางมาเลือกซื้อกันในวันนี้ค่ะ

ครับ ซื้อ ครับ สามฉบับเอาไปทำอะไรบ้างคะ
ก็ไว้เป็นที่ระลึกครับแล้วก็ไว้ให้ ญาติญาตินะครับได้ดูเพราะว่าอันนี้มันเป็นฉบับพิเศษซึ่งซึ่งหาดูได้ยาก
แล้วรู้ไหมคะว่าเป็นฉบับพิเศษแล้วมันพิเศษยังไง
คือสามารถที่จะ เป็นเป็นหนังสือพิมพ์ที่เป็นเคลื่อนไหวเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ
สามารถดูรายละเอียดได้มากกว่าในในตัวที่หนังสือพิมพ์
นะครับ แล้วโหลดแอปหรือยังคะแอปพลิเคชันที่เราใช้
ตอนนี้โหลดไปแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูจากจากหนังสือพิมพ์นี้อีกทีหนึ่งครับ

ก็เอาไว้ของที่บ้านเอง
แล้วก็ให้พวกพี่น้องกันครับ

ครับ เป็นฉบับพิเศษรู้ไหมคะว่ามันพิเศษยังไง
ถ้าเรา

ครับ นี่ใช้เป็นกันหรือยังคะแอปพลิเคชัน เป็นแล้วครับ ก็ลอง
บางทีก็ยังติดขัดอยู่ครับว่าไม่เข้าใจอย่างนี้ถ้ามีคนอธิบาย
ลองทำให้ดูไหมคะ ดีครับ

ความพิเศษของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลก็คือว่า
สามารถที่จะมีทั้งภาพเคลื่อนไหวมีเสียงหัวเราะมีเสียงร้องไห้มีทุกอย่าง
คือนั่นก็คือเราต้องโหลดแอปพลิเคชันใช่ไหมคะคุณลุง
เดี๋ยวให้ลูกหลานสอนที่บ้านเนาะอย่างอันนี้เดี๋ยวหนูแนะนำให้ดูก่อน
เปิดเข้าไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใช้งานใช่ไหม
เราสแกนเข้าไป ก็จะขึ้นเป็นภาพพร้อมเสียง

เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับดีมากเลยครับเหมือนเราดูในโทรทัศน์เลย
ครับ พิเศษจริงครับ
ครับเหมือนเราได้ไปอยู่ในในสถานที่ณวันนั้นจริงเลยครับ
ครับซึ่งซึ่งเป็น ในส่วนของตรงนี้สามารถที่
ประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้ไปอยู่ในในวันนั้นก็
สามารถได้เหมือนได้ไปอยู่ในเหตุการณ์จริงนะวัน
นั้นเลยครับ เราถามทางเจ้าของร้านกันบ้างนะคะ
พี่เปิดมาตั้งแต่ตีห้าแล้วตอนนี้เจ็ดโมงเช้า
ขายไปได้มากน้อยเท่าไหร่แล้วคะ
สี่ร้อยฉบับค่ะ สั่งมาทั้งหมดเท่าไหร่คะ ห้าร้อย ห้าร้อยตอนนี้เหลือสี่ร้อย
เหลือร้อยเดียว เหลือร้อยเดียว บาท จะสั่งเพิ่ม สั่ง
จะสั่งเพิ่มไหมคะเฮียจะสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มครับ
สั่งเพิ่มได้เดี๋ยวจะถ้าหมดแล้วก็จะสั่งเพิ่มขึ้นมา
แต่ไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าทางนู้นจะให้ให้เราเท่าไหร่
มีเท่าไหร่ผมก็จะขาย ขายดีมากเลยใช่ไหม
ขายดีมากเลยครับ อยากให้ผลิตเพิ่มไหมคะ
ผลิตเพิ่มดีครับก็ผลิตเพิ่มก็ได้ ถ้า
และทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ตลาดทรัพย์สินในตัวเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
เรียกได้ว่าตอนนี้ทางร้านเหลือเพียงอีกหนึ่งร้อยฉบับเท่านั้นก็จะหมดแล้ว
และก็จะถามไปยังผู้ขายส่งหนังสือพิมพ์นะคะว่ายังมีเหลืออีกหรือเปล่า
ถ้ามีเหลือก็จะนำมาขายค่ะเพราะว่าหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งร้อยปีเนี่ย
ขายดีมากเพราะว่าประชาชนต้องการเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
รพีพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ